ปลกนี่บางทีต้องไปที่นี่เลยพยาว

เหรอคุณเคยไปไหม เคยไปไหม อะไรนะ ไม่เคยไปแต่คนแถวนี้เคยไป
แล้วไปเจออะไรแปลกมา ว่ามาเลย
ทีนี้เนี่ยเราก็เลยต้องมาเล่าให้ฟังไงว่าที่พยาวมันมีอะไรแปลก

จักรยาน แล้วเอาจักรยานไปไว้บนกำแพงทำไม
จักรยานเขาไว้ปั่นตามพื้นท้องถนนทั่วไป
อันนี้เป็นจักรยานไต่กำแพงเหรอคะ
มีแต่จักรยานไต่ถัง อันนี้มันจักรยานไต่กำแพง
นี่พาไปที่บ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ดทับสิบเอ็ด หมู่สอง ตำบลบ้านใหม่

ใครผ่านไปผ่านมาที่บ้านหลังนี้ตกใจกันทุกราย
ต้องกดกริ่งถามพี่พี่พี่ครับ คันเท่าไหร่ครับอยากได้

ใช่พี่เขาก็บอกแบบนี้น้องใบตองคุณชิสาไม่ขายครับ
แต่เอามาตั้งเอาไว้เนี่ยเพื่อประดับประดากำแพงรั้วที่บ้าน

กว่าคัน คนแถวนั้นก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าขาย
มันเยอะแต่ไม่ใช่ร้านขายจักรยานนะ
ไม่ใช่ครับ ไปถามเจ้าของบ้านดีกว่า
คุณสมศักดิ์เขื่อนวงนะฮะเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วย
เขาบอกว่าไอเดียนี้เกิดจากการที่เขาไปเห็นจักรยานตามร้านขายของเก่า
แล้วรู้สึกเสียดายจังเลยของเก่าสวยงามแบบนี้รู้สึกเสียดายเลย
ก็เลยกว้านซื้อมันมาเลย เอามาทำให้มันเป็นประโยชน์ด้วยกันมาทำเป็นเครื่องประดับประดาตามรั้วบ้านแบบนี้
ในการเอาไปวางไว้ข้างบนเออมันก็สวยไปอีกแบบ
เขาบอกว่าตะเวนไปซื้อซื้อเลยนะอันไหนของเก่าอันไหนที่เขาไม่ใช้แล้วเนี่ย
คือมันจะได้ราคาถูกไงแต่ คนเราเวลาเราเห็นของเก่าอะไรพวกนี้เนี่ยนะ ค่ะ
คุณค่าทางใจมันไม่เหมือนกัน บางคนบางคนเขาชอบอะไรเก่าๆแบบนี้เห็นแล้วแบบเอ้ย เอาไปสร้างเป็นงานศิลปะได้ ยังไงบ้าง
เอามาวางไว้บนกำแพงบ้านก็สวยงามได้แบบนี้
ว่าเอาไว้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้จักรยานแต่ละทรงแต่ละแบบต่างกันแบบไหนยังไง
ของเก่ามันก็มีคุณค่าทางใจเนอะ ใช่ทำไมต้องเน้นด้วย
ความชื่นชอบของแต่ละบุคคลนะคุณผู้ชมนะ